สนับสนุนโดยคุณแม่มั่นใจโคโดโม Head to Toe Wash

ที่จะมาฟังเฉลยกันว่าครอบครัว
จากจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้นะครับ

วันนี้จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่
กับการตอบคำถามสี่ข้อนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ
พันบาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสนบาท ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท เมื่อสักครู่นี้ฮะ

ลูกสาวเหรอฮะ น้องปูนิ่มเหรอ ทำไมครับคุณพ่อ วิดีโอคอลมา ใจชื้นขึ้นเลยไหม ครับ เขาคอมา
เราพ่อแม่นะครับขอให้หายไวนะลูกนะ ถ้าอย่างนั้นมาช่วยพ่อแม่ลุ้นกัน
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่องจังหวัดสิงห์บุรีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันมีวีรชนคนกล้าทั้งหมดกี่คน

คุณแม่นะครับแม่นงเลือกตอบตัวเลือกที่สามสิบเอ็ดคนซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ จะได้ลุ้นเงินล้านกัน
ถูกค่ะ

ได้ทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท ข้อแรกผ่านไปแล้วนะ

ว่าวันนี้จะได้เงินล้านกลับไปบ้านกันหรือไม่นะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เจือน้ำส้มโรยพริกไทย

หาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนาง ตับเหล็กหมายถึงส่วนใดของหมู
ตัวเลือกที่สองครับม้ามครับ น้องฮูโตเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ม้ามซึ่งเป็นคำตอบที่
เงินหนึ่งหมื่นบาทนะแล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกัน
มาลุ้นกันถูกหรือไม่ถูก

เคยรู้ข้อมูลมาบ้างไหมลูก แม่เคยทำให้กินค่ะ
หมายถึงตับเหล็กเนี่ยแม่เคยซื้อมาผัดให้เขากิน
แต่แม่เรียกแม่จะเรียกว่าตับเหล็ก ตับเหล็กค่ะ
ภาษาชาวบ้านเราจะเรียกว่าตับเหล็ก สรุปว่าครอบครัวนี้นะครับ
ตอนนี้ถูกสองข้อรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ครึ่งทางแล้วยังไม่ผิดเลยแสดงว่ามาดีมากเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่สองข้อเท่านั้นสองข้อหลังนี้นะครับ
จะลุ้นเงินแสนและเงินล้านไปพร้อมกันขอเลือกเฉลยจากเรื่อง มวยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือนักมวยไทยคนใดไม่เคยได้เหรียญทองโอลิมปิก
เลือกตัวเลือกที่สามค่ะ วิจารณ์พลฤทธิ์ค่ะ
ซึ่งน้องเมย์เลือกตัวเลือกที่สามวิจารณ์พลฤทธิ์ซึ่งเป็นคำตอบที่

คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือพี่บัวขาวบัญชาเมฆ
เพราะว่าพี่บัวขาวนี่นะครับคือนักมวยอาชีพ
พี่สมรักนี่นะครับคือได้รับรางวัลเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
ครั้งที่ยี่สิบหกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยคนแรก
วิจารณ์นี่นะครับก็คือคนที่สองต่อจากพี่สมรัก

คนต่อมาก็คือพี่สมจิตจงจอหอเหรียญทองโอลิมปิก
ฤดูร้อนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจากประเทศจีน
ผิดไปข้อนึงแล้วเพราะฉะนั้นนะครับไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ได้มาลุ้นเงินแสนกันต่อ ว่าจะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่ได้นะครับ
ขึ้นอยู่กับข้อนี้ครับของคุณพ่อ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมกันครับ

ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของเป็ดที่ให้ไข่ดก
ตัวเลือกที่สองครับ ขนพองฟู

ตัวเลือกที่สองขนพองฟู
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ษณะทั่วไปของเป็ดที่ให้ไข่ดกนะครับก็คือ เป็ดที่มีลำตัวลึกและกว้าง ขนกล้านไม่สวยงามไม่
ประกายสวยสดช่วงคอลึกและ

สิงห์บุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่ง
แสนบาท ถามหน่อยเป็นไงบ้าง
พ่อกับแม่ ก็ เสียดายข้อเดียวที่ ยังเสียดายอีกเหรอพ่อโถแต่ก็เสียดายด้วยจริงๆเสียดาย

เมย์จริงลูกถ้าตอบมาเป็นบัวขาววันนี้อะไรจะเกิดขึ้น น้องน้อง แตกล้าน เสียดาย
นี้ก็ถือว่าเป็นไง ดีค่ะ มีค่าเยอะมากค่ะ มีค่ามากเลยค่ะ
แสนนั้นก็มีค่ามากสำหรับช่วงวิกฤตอย่างนี้
แม่จะไปใช้ตรงส่วนไหนก่อนที่เป็นประโยชน์มากเลยในตอนนี้
คือว่าตอนนี้ก็อยากจะเอาไว้รักษาปูนิ่มกับปูเปรี้ยวก่อน
เขาหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นสองคนนี้เลยนะ

พอเห็นเขาทรมานมากแม่แม่เป็นเองดีกว่า
แม่พ่อต้องเข้มแข็งนะ
แข็งนะครับผมคิดว่าพลังใจของพ่อและแม่

สักวันหนึ่งจะต้องมีปฏิหารน้องจะต้องกลับมาแข็งแรง
เมื่อกี้เขาคอมาเขาบอกว่าแม่ขอให้ได้เงินนะ
เราก็ได้เห็นมุมของความรักระหว่างครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่รักห่วงใยลูก
แล้วรวมทั้งลูกเห็นความทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยของพ่อแม่

แม้กระทั่งเด็กน้อยที่เพิ่งจะลืมตามามองดูโลก

แต่เขาป่วยแต่เขาก็ยังมีกำลังใจ
ที่เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่และคนในครอบครัว
ผมว่าต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะพ่อนะ

พระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกชีวิตครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น
กาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำ
เมย์จะนำเงินไปต่อยอดคือรักษาน้อง
แล้วก็ได้ไปแบ่งเบาภาระพ่อแม่
เมย์ขอบคุณมากจริงๆนะคะที่ให้โอกาส
ให้เมย์ได้เข้ามาในรายการให้เมย์มาต่อสู้ชีวิตในนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป